เป็นเรื่องของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

คือกล่าวหาว่าคนขับรถแท็กซี่

แล้วคราวนี้เนี่ยอารวาสไปทั่วอารวาสไปถึง

ถึงสุขุมวิทสี่สิบแปดนะคราวนี้ชาวต่างชาติคนนี้ก็ลงจากรถใช่ไหมแล้วไร
เดอร์เขาขับผ่านมาผลักเขาล้มเลยจน
คิดว่าแท็กซี่เนี่ยเขาขับผิดทางแต่แท็กซี่บอกว่าเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ
ก็ภรรยาของชาวต่างชาติคนนี้เป็นคนบอกจุดหมายปลายทางคนขับรถ
ซี่เองอะสุดท้ายหลังจากเหตุการณ์ในคลิปนะครับชาว
ต่างชาติคนนี้ก็วิ่งหายไปเลย ปล่อยให้ภรรยาต้องจ่ายค่าแท็กซี่ครับแล้วเรื่อง

เป็นยังไงต่อครับพี่ เมียเขาบอกผมบอกว่าจะไปปีดีสี่แปดแต่พอดีผมผมฟังว่าเป็นปีดีสี่สิบแปดไงเมียที่

เขาบอกว่าปากซอยปรีดีสี่สิบแปดกลับรถใต้สะพาน

แต่จริง ๆ แล้วเขาจะไปสุขุมวิทสี่สิบแป

ผมบอกว่าต้องเลี้ยวไปก่อนก็ยูเทิร์นกลับมา มันมันอันต
เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นทางบังคับเลี้ยวไงตรงแยกพระโขนงเขาก็เลยโมโหไม่พอใจเขาก็เปิดประตูรถลง
แก๊ปก็วิ่งสวนมาเขาก็ผลักแก๊ปล้ม
แล้วทีนี้เขาลืมโทรศัพท์ผมเอาโทรศัพท์ไปคืน
เขาเขาก็เลยมากระโดดถีบพบรถผมทีนี้
ก็คงเพราะเมาแหละครับคุณผู้ชมฮะถึงขาดสติแบบนี้ครับ